ต่อกันที่เรื่องเห็งปังกันบ้างนะคะ
ละครก็ปังเรื่องเสี่ยงโชคก็ปัง
บันเทิงไทยรัฐค่ะเลยจับหมอเบนค่ะ
หรือว่าคุณอันวิทยามาเม้าส์มอยกับพี่ยอดดอย

ถูกเลยค่ะห้าใบได้แสนหกโอ้โหโชคดีมากค่ะ
อ้วนเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่านี่สองงวดติดกันแล้วนะจ๊ะ
ที่ถูกน่ะได้ยินแบบนี้ตาโตกันเลยค่ะ
ไม่รู้มีเคล็ดลับเสี่ยงโชคยังไงไปฟังพร้อมกันนะคะ
ถูกรางวัลที่ห้า แปดใบค่ะ

พี่เอาเลขมาจากไหน
คือเลขเลขแปดแปดใช่ไหมเลขแปดแปดพี่ก็ขับรถไปถ่ายนี่แหละไปปิดกล้องไปไหมที่ปิดปิว
ก็เลยซื้อแบบโอ้โหมีลอตเตอรี่แปดแปดแผงไหนก็กวาดมาหมดเลย
วดเนี้ยไปพี่กินมังสวิรัติใช่ไหมครับ
ซื้ออาหารมังสวิรัติอาหารเจที่ เยาวราช

เสร็จปุ๊บมันมีเลขห้าเจ็ดอยู่สองชุด

ก็เลยหยิบมาสองชุดเลยชุดละแปดใบ

ถูกรางวัลที่ห้าแปดใบได้เงินแสนหก

ไม่มีดวงทางด้านนี้ครับ